มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะที่บุรีรำ
พ่อขับรถรถกระบะค่ะไปส่งลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานไปส่งที่โรงเรียน
ปรากฏว่ารถเสียหลักพุ่งไปชนอัดก๊อปปี้กับต้นไม้นะคะ
พ่อเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยค่ะนี่คือกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมประจำอำเภอประโคนชัย
และอำเภอบ้านกรวดก็ระดมอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะคะ
เอาเครื่องตัดถ่างไปนายอ่อนตาโชคชัยอายุห้าสิบสองปีเป็นคนขับ
มีลูกสาวอายุสิบเอ็ดกับเจ็ดขวบแล้วก็มีหลานชายอายุเจ็ดขวบ
ก็ช่วยเอาออกมาจากรถกระบะแคปอะค่ะ แต่ว่าตัวคนขับเนี่ยเสียชีวิตคาที่
ลูกชายลูกสาวบาดเจ็บนะคะใช้เวลาสี่สิบนาทีค่ะ
ถึงสามารถเอาเด็กออกมาได้ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลประโคนชัย
ภรรยารู้ข่าวก็มาที่จุดเกิดเหตุโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
สาเหตุคาดว่าคนขับหลับใน เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูคาดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนะคะนายอ่อนตาขับรถกระบะไปส่งลูกสาวกับหลานชาย
โรงเรียนในตัวอำเภอประโคนชัยก็เปิดวันแรกหลังหยุดยาวช่วงปีใหม่นะคะ
ไปถึงปากทางเข้าบ้านโคกรักตำบลปังกวมอำเภอประโคนชัยรถเสียหลักค่ะ
พุ่งไปอัดก๊อปปี้ติดกับต้นไม้ข้างทางแล้วก็พุ่งไปแรงมากนะคะ
นายอ่อนตาเสียชีวิตค่ะที่เด็กทั้งสามคนบาดเจ็บนะคะแต่ว่ามีสองคนที่บาดเจ็บสาหัส
บำเพ็ญกุศลที่บ้านพักนะคะแน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดซี่โครงหักนะคะ
หลานชายเจ็ดขวบขาเป็นแผลฉีกขาดอาการยังหนักอยู่
ลูกสาวคนเล็กเจ็ดขวบบาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะนะคะแล้วก็ที่ขาด้านขวา
คุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วแต่ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเห็นพ่อเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
บุญรอดไกรเพชรพ่อของเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
น้องเขานั่งรถคันนี้ไปด้วยแล้วก็บาดเจ็บนะคะ
บอกว่าสาเหตุก็น่าจะเกิดจากความเร่งรีบถนนขลุขระด้วยทำให้รถเสียหลัก
คิดว่าตัวผู้ตายเสียสละตัวเองปกป้องลูกสาวและหลาน
ก็คือต้นไม้ที่ชนเนี่ยค่ะพุ่งไปชนคือฝั่งที่เป็นคุณพ่อเป็นคนขับอะ
พวงมาลัยเหมือนให้เอาตัวเองเอาเข้าไปฝั่งนั้นเด็กที่อยู่ในรถจะได้รอดชีวิต
ค่ะ เหมือนกับเสียเสียหลักมาจากทาง นั่นแหละครับขึ้นมาก็ ก็ แรงเหวี่ยงพอสมควรครับ
ช่วงที่พ่อคนขับจะดีฟตัวรถนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ลูกโดนนะครับ
พ่อน่าจะทำดีที่สุดแล้วครับสำหรับคนขับของพี่ครับ
คิดว่ารถเสียหลักก็เลยหักตัวเอง ใส่ ครับ หักตัวเองใส่ครับ
ถ้าเขาไม่หักก็คือลูกสาวโดนเต็มทั้งคัน
อันนี้แกก็คิดว่าแกคงทำได้ดีที่สุดแล้วครับที่ หากสามารถหักรถได้ขนาดนี้ครับ
เพราะตามธรรมชาติคนขับก็จะหักตัวเองออก
ใช่แต่นี่หักเอาตัวเองเข้าเพื่อให้เด็กรอดครับ
ก่อนเกิดอุบัติเหตุมีลางบอกเหตุด้วยค่ะคุณผู้ชม
สุนัขที่ชื่อว่าเจ้ามดแดงอะค่ะคือผู้ตาย
ก็บมาเลี้ยง แล้วตาข้างซ้ายบอด เนี่ยฮะตัวเนี้ย อ่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเจ้ามดแดงเนี่ยไปนอนข้างเตียงของผู้ตายตลอด
ครับ ไปนอนในบ้านอะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ออกอืม
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้ามดแดงไม่เคยเข้าบ้านนะจะอยู่หน้าบ้านตลอด
ครับแล้ววันเกิดเหตุนะคะเจ้ามดแดงก็วิ่งตามรถผู้ตาย
ตอนที่ขับรถออกไปอะ วิ่งตามไปเลยเหมือนกับจะบอกอะไรสักอย่าง
ทั้งที่ตาบอดนะก็วิ่งตามอะสุดท้ายก็เนี่ยมาเกิดเหตุสลด